มองโกเลียเป็นเจ้าภาพวันนี้นะครับ
ซึ่งจากการฝึกซ้อมก็เริ่มจะปรับตัวกันได้แล้ว
เพราะว่าเดินทางไปล่วงหน้าสิบวันด้วยกัน
แต่อากาศเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะ เที่ยงตรงเท่าไหร่นะครับ
ซ้อมประมาณเที่ยงนี่แหละแต่ว่าอากาศมันอาจจะแบบมีหนาวบ้าง

บางวันมันหนาวกว่าบางวันมันก็กำลังดีนะ
แต่สุดท้ายมันมีความเย็นที่นักเตะค่อนข้างกังวลว่า
ถ้าเกิดว่าแข่งวันนี้เนี่ยมันดันไม่ใช่สภาพอากาศแบบที่เคยเจอมา

มองโกเลียเขาอยู่ที่สูงหนาวคือหนาวแบบเข้ากระดูกเลยนะ
ร้อนก็ร้อนเลย ก็มีหิมะเนี่ยเห็นบอกช่วง
นี่มีหิมะนะครับก็ต้องดูในช่วงเวลาว่าจะมีหรือเปล่าที่เราจะเตะนะครับ
การซ้อม เมื่อวานนะครับอากาศติดลบหนึ่งองศานะครับ

เขาหวังว่าจะช่วยทีมโชว์ผลงานได้ดี
โดยเฉพาะในเกมแรกของว่าจะยิงประตูได้เยอะนะครับในการเจอกับสิงคโปร์
แล้วก็โทรเมนต์นี้นอกจากแชมป์กลุ่มได้สิทธิ์ไปแล้ว
แบบอัตโนมัติอันดับสองให้ดีที่สุดก็มีโอกาส
ดังนั้นผลต่างประตูได้เสียนะครับมีความสำคัญมากพอกับการเก็บชัยชนะด้วย
ทีมไทยนั้นก็ย้ำกันหน่อยนะครับก็ถือว่าอยู่สายหนัก
เพราะว่าในสายไอนะครับมีญี่ปุ่นที่เป็นทีมเต็งที่จะเป็นแชมป์กลุ่มอยู่แล้ว
แล้วก็มีมองโกเลียแล้วก็สิงคโปร์รวมถึงไทยนะครับ
เราเนี่ยมีแววจะเป็นที่สองอยู่แล้ว แต่ว่าที่สองให้ดีที่สุดเนี่ยจะทำยังไง ครับ
อย่างน้อยนะครับถ้าดีที่สุดเนี่ย การันตีการเป็นที่สองเนี่ยถ้าเราเสมอญี่ปุ่นได้นะ
แล้วเราเก็บจะชนะกับมองโกเลียและสิงคโปร์เนี่ยเราการันตีเลยว่าเราผ่านวันที่สองแน่แหละ
เพราะว่าการเป็นที่สองด้วยการมีสี่คะแนนกับการตัดผลงานกับทีมอันดับสุดท้ายเนี่ย
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นมองโกเลียเจ้าภาพหรืออาจจะเบียดกับสิงคโปร์ได้
อันนี้เรามองจากบรรยัตยางของฟอร์มที่เทียบกันล่าสุด
แต่ว่าแข่งจริงยังไม่แน่ใจก็ต้องดูเหมือนกันว่าเราจะมีโอกาสไหมนะครับ
ส่วนเจ้าภาพนะครับอินโดนีเซียนะครับก็ได้สิทธิ์เล่นในรอบสุดท้ายนะครับ
ไปดูฟอร์มกันหน่อยเพราะว่าเขาลงแข่งขันด้วย
ก็โชว์ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับเป็นเกมที่สองที่ต่อกัน
ถล่มชนะตีมอร์ไป ห้าต่อศูนย์ เกมแรกชนะบรูไนไป ห้าศูนย์
ทั้ง ห้า ลูกเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังทั้งหมดนะครับได้ประ
จากซาดิโอรัมดานี่นาทีห้าสิบเอ็ดฮานิสปูต้านะครับนาทีหกสิบ
ชิงแชมป์อาเซียนนะครับแล้วก็มีความคาดหมายว่า
หลายสโมสรในไทยสนใจมีข่าวชัยนาธนะครับ
อินโดชนะสองเกมรวด
นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้นะครับนี่ครับฟิกกี้นะครับ
ต้องดูจะมีโอกาสหรือเปล่าสำหรับชิงแชมป์อาเซียนนะครับกระโดดมาเล่น
ทีมชาติชุดใหญ่แต่เก่งจริงครับยอมรับนะครับ
ตัวอันตรายของเราเหมือนกันนะต้องจับตา
คนตอนนั้นเล่นกับไทยนี้เอาไม่อยู่เลยนะครับ
ส่วนค่ำวันนี้ครับก็ยังมีอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ

ทีมชาติไทยจะสู้ศึกชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
ฟุตซอลแชมป์อาเซียนเจอกับทางมาเลเซีย
เวลาหนึ่งทุ่มนะครับรายการนี้แข่งที่โฮจิมินนะครับ

แต่นักเตะไทยก็เจอกับมาเลเซียช่วงหลัง
ต้องยอมรับนะครับว่ามาเลเซียเป็นยักษ์ใหญ่ที่ขับเคี่ยวกับเราในอาเซียนแล้ว
เพราะว่าชิงแชมป์อาเซียนเราก็โดนเขานำไป สาม
ก่อนที่จะชนะ ห้าต่อสาม นะครับที่ไทยเป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็นแชมป์
เราชนะเขาในรอบรองแล้วก็ ซีเกมที่มาเลเซียเราก็เกือบแย่เหมือนกันนะครับ
เอาชนะเขาแบบฉิวเฉียดแล้วก็รอบแรกที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ชนะเข้ามาหกต่อสาม
รายการนี้นะครับได้แก้มือกันอีกครั้งเนี่ยคงไม่ใช่เหมือนเกมรอบแรกแล้ว
มาเลเซียก็มีความหวังแน่นอนต้องเชียร์กันนะครับ ใช่ครับ ใส่เต็มที่เหมือนกัน
เขาก็มีความหวังแล้วนะครับเดินทางถึงรอบนี้หนึ่งทุ่มนะครับ